ดูยอดนักบิดไทยกันบ้างนะคะ อนุภาพซามูลค่ะ จากทีมยามาฮ่า
คว้าอันดับที่สามในศึกเอเชียโรเซ็กซิ่งแชมเป็นชิป
รุ่นเอเชียโปรดักชั่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ เวลารวม สอง นาที
ศูนย์จุดแปดสาม วินาทีค่ะตามหลังแชมป์ในรายการ
ก็คือราฟิชโทปันซูซิปโตจากอินโดนีเซียไปเพียงแค่
ศูนย์จุดสองแปดหก วินาทีเท่านั้นเองค่ะสนามต่อไปนะคะ
จะแข่งขันที่อินโดนีเซีย สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ